ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องระหว่างผู้โดยสารกับคนขับรถเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเป็นรถแท็กซี่ผู้โดยสารก็ถ่ายคลิปเอาไว้เหมือนกัน
บอกว่าโอ้โหโชเฟอร์รถแท็กซี่เนี่ยพูดจาไม่ดีเลย
สุดท้ายถึงขั้นไล่เธอลงจากรถเธอบอกว่าพอโชเฟอร์ไล่ลง
เธอก็ลงเธอก็ไม่จ่ายเงินสิเพราะโดนไล่
กลายเป็นโชเฟอร์ด่าอีกทำไมไม่จ่ายสตังค์

ค่ารถคุณก็จบแล้วผมก็ไปยินดีไปส่งคุณไม่ใช่ไม่ไปส่ง
ไม่รู้ คุณคุยผมผมให้คุณบอกทางคุณไม่บอกเองอะ อย่ามา บอกตลอด เขาบอกบอกว่าความจำไม่ดี

คือเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้ค่ะ
มันก็มีคำหยาบหลุดออกมาจากโชเฟอร์แท็กซี่อยู่หลายคำเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าตุลาคมสองทุ่มสี่สิบนาทีค่ะ

เธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอเรียกรถแท็กซี่จากเจริญนครให้ไปส่งที่ลาดพร้าว
ปกติก็นั่งรถแท็กซี่เป็นประจำอยู่แล้ว
วันเกิดเหตุนะคะโชเฟอร์แท็กซี่ถามว่าจะใช้เส้นทางไหน

แต่โชเฟอร์บอกว่าถ้าใกล้แล้วเนี่ยบอกอีกทีนะจำไม่ค่อยได้
ผู้โดยสารก็คุยโทรศัพท์กับแม่ไปเรื่อยนะคะ

แท็กซี่ขับเร็วมากเธอบอกว่าขับเร็วขับหวาดเสียว
แล้วก็พูดจานักเลงนักเลงแปลก
ก็เลยแนะนำว่าด้านหน้ามีทางเขาก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะ

โชเฟอร์แท็กซี่ขับเลยไป

แล้วก็พูดจาไม่เหมาะสมด่าผู้โดยสารในลักษณะที่ว่า
มัวแต่คุยโทรศัพท์อะไรแบบนี้ค่ะ

ผู้โดยสารพอลงจากรถก็รู้สึกว่าตัวเองโดนไล่
ก็ไม่จ่ายสตังค์โชเฟอร์แท็กซี่ลง
ตามมาด่าต่ออีกแล้วเอามือถือมาถ่าย
ก็เลยกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
ผู้โดยสารก็เลยบอกว่าโชคดีนะมีพลเมืองดีเป็นคนขับรถตุ๊กผ่านมา
ก็ไปขอความช่วยเหลือก็จ่ายเงินให้แท็กซี่ไป
ก็พาผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปแจ้งความนั่งตุ๊กไปนั่นแหละ

ทีนี้ค่ะมารู้ทีหลังว่าคนขับตุ๊กพลเมืองดีที่มาช่วยเป็นทหารนะคะ
ชื่อสิบเอกสุธิชัยพรมเสนนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีด้วยทางผู้โดยสารเขาฝากบอกแบบนี้
ทีนี้ก็เลยส่งคลิปมาร้องเรียนเพิ่มเติมแล้วก็ส่งมาให้สื่อค่ะ
เพราะอยากเตือนเป็นอุทาหรณ์เรื่องของการใช้บริการรถสาธารณะ
และอยากชื่นชมพลเมืองดีก็คือคนขับตุ๊กตุ๊กสิบเอกสุทธิชัยพรหมเสนด้วยนะคะ